ปอนเซอร์ใจดีเขามอบสินค้าให้พิธีกรทุกคนและทีมงานไปกินแล้วเยอะด้วย
เอเซนต์ ดอท คอม นะฮะ เขาให้เยอะจริงๆเอาให้ทีมงานด้วยคุณแม่ครับ เยอะนี่ เอามาเยอะไหมเขาเอามาเยอะไหม
คุณแม่คุณแม่กินทุกวันนะคะ

ส่งมาให้ฉันที่บ้านคุณกึ้งส่งมาแล้วมีจดหมายมาให้ด้วย

แต่คุณกึ้งส่งแบบชง คุณแม่ต้องกินแบบคุณแม่ม้านี่นี่กินแบบ

มานิดหน่อยอะ นี่ ช่วยได้เยอะแองจี้เธอติดดอกไม้ดีๆติด ดอกไม้ให้คนเขาเห็นสิ นี่ไม่ต้องขอบคุณ ตอน อย่า มาห้ามมาออกค่ะ เพราะตอนนี้ของปลอมเยอะค่ะเอาให้ แน่ เอามา นะคะขอบ วันนี้ ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่มดดำนะ คะให้ท่านผู้ชม นะวันนี้เธอมีทั้ง กังหัน ดอกไม้มูลา กามิต้องทำไม่ได้ต้องอยู่ต้องอยู่ ต้องอยู่อุ้ยแท็ก แท็ก ราคายังไม่เอา ออกเลยใช่เพราะ ว่าของปลอมเยอะค่ะจะต้องบอกไปเลยว่าของจริง

ราคาตลาดมาแล้วนะคะมิราคู
มิราคามิ ทำไมตอนนี้มันเพิ่งมาดังอะ

ฉันทำเหมือนเลยอย่าเพิ่งฉันทำเหมือนเลยสิ
เขาบอกว่าสีที่แพงสุดคืออย่างนี้
อย่างนี้จะแพงสุด สีแบบว่าหลาย ๆ สี ใช่ แปลว่า ใช่ แล้วเขาก็จะมีข้อสังเกต
เช่นว่าเนื้อผ้าจะต้องแข็งตาขาวจะต้องไม่เท่ากัน
เพราะว่าของปลอมในตาขาวจะขุ่น
คุณ คือถ้ามันจะขายอยู่ตาม museum แบบว่าเป็นพวก art gallery
รู้จักอยู่ที่ญี่ปุ่นซึ่งอยู่ที่
ทำไมอยู่ดีเขาถึงมาดังวันนี้สองสามวันนี้
คนแองจี้ คนก็ซื้อของที่เป็นรูปเขาเยอะอยู่นะคนญี่ปุ่นก็ขายอยู่นะ เออ ใช่ไหมฮะ
พี่ซื้อการ์ตูนเป็นคนวาดการ์ตูน ซื้อเป็นหมอน

แล้วก็ทำไมสองสามวันนี้กลายเป็นคนหาแบบ
แล้วก็ได้เธอก็ได้อันนี้ส่งไปหนึ่ง

คุณบุ้งใบหยกฉันไปขโมยมาจากห้องนอนเขา ถ้าเกิดว่างๆ

พวกไฮโซเขาเอาไปทำอะไรกันจะรู้ไหม ไปติดเอาไปทำอะไรคะ

เขาแบบไปติดรองเท้ากันพวกแบบคนร่ำคนรวยอะ

ตอนนี้เนี่ยก็คลี่คลายออกมาแล้ว

เปิดแอร์ทิ้งไว้นะคะรถยนต์ก็ทิ้งไว้

ในที่สุดจากเหตุฆาตกรรมนายอลันสก๊อตฮอก
อังกฤษกับนางหนอดสุดแดนภรรยาชาวไทย

ก็พบรถยนต์พลิกอัพสีขาว

แล้วก็นำรถแบ็คโฮลมาขุดดินบริเวณสวนเกษตรของ

จนพบศพนายอลันฮ็อก

ถูกฆ่าฝังดินลึกถึงสามเมตร

โดยหนึ่งในผู้ต้องหาคือในวารุธรัตนสัจกิจ
หรือหนานนัทซึ่งเป็นพี่ชายแท้
ของนางหนอดภรรยาคนไทยของคุณอลันเนี่ยนะคะ

นายคนนี้เป็นผู้ว่าจ้างฆ่าน้องเขย

หรือหนานนัทเนี่ยคือหนึ่งในสามผู้ต้องหา

และเป็นคนบงการว่าจ้างฆ่านายอลัน

การฆาตกรรมนางหนอดภรรยาเนี่ยนะฮะ

วารุธพี่ชายแท้ของนางหนอดนั่นเอง

หรือเขาเรียกคุณสก๊อตคุณสก๊อตเนี่ยนะฮะ

เออชีวิตก็สุขสงบใช่ค่ะส่วนหนานนัทซึ่งเป็นฆาตกรเนี่ย
ก็เคยมาทำงานด้วยนะคะ
แต่ว่าถูกนายอลันไล่ออกด้วยสาเหตุบางประการ
ทำให้นายหนานนัทโกรธแค้น

ที่ย้อนกลับมาฆ่าน้องเขยกับน้องสาว
แต่ว่าก็น่าจะมีในการมีเจตนาในการชิงทรัพย์ด้วย
เพราะว่าเอารถยนต์ผงผู้ตายไปขาย

ที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสำรองสระว่ายน้ำ
มีร่องรอยว่าคนร้ายพยายามจะเช็ดรอยเลือดออก
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยจับกลุ่มนายวารุธ
รัตนสัจกิจโดยกล้องวงจรปิด
ได้เปิดเผยว่ามีการบันทึกภาพใน
ได้เข้ามาภายในบ้านของนายอลัน

ซึ่งเกิดขึ้นในวันพฤหัสที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา

เดินทางกลับมายังประเทศไทยเพื่อช่วยหาว่าพ่อของตัวเองนะฮะ
กับนางหนอดหายไปโดยลึกลับหายไปอย่างไร
กระทั่งไปพบร่างที่ถูกฝังอยู่ในสวนลึกสามเมตร
อย่างที่บอกไปแล้วสามเมตรต้องใช้รถแล้วล่ะไม่ใช่ใช้มือหรอก
เล่นต้องเอาแบ็คโฮลมาขุดออกนะฮะ
ข่าวบอกว่านายอารันเนี่ยนะคะเดินทางอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยหลายปีแล้ว
ทำงานเป็นวิศกรมาก่อนในออสเตรเลีย
ทำธุรกิจหลายอย่างก็มีฐานะเข้าขั้นเศรษฐี
ออกแบบสร้างบ้านของตัวเองสวยงามมาก

เพื่อนบ้านบอกว่า นางหนอดภรรยาเนี่ยเป็น ผู้หญิงที่สวยที่สุดในวังชินฮัลโหล ข้างในไฟมืดๆนะคะ
สวย มาก สวยมากโดยนายอลันเนี่ยก็อัธยาศัยไมตรีดีมากๆแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนบ้านเสมอ อ๋อก็คือ สวย
ก็คือเป็นที่เป็นขวัญใจของชาวหมู่บ้านนี้แหละ
ท้องถิ่นระบุว่าเขาเนี่ยร่ำรวยเขาขั้นเศรษฐีเลยโอ้โหบ้านขนาดนี้ก็แน่นอนนะฮะ
จากการสืบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทราบว่านายวรุษได้จ้างมือปืนสามคน

สาเหตุการยิงไปแล้วเนี่ยนะฮะส่วนนางหนอดเนี่ยถูกถูกตีตายอย่างที่บอกไป
ค่าจ้าง สาม คนเท่าไหร่รู้ไหมคะ
บาทครับผม นี่แหละครับฆ่าแล้วในมือปืนเนี่ยบอกว่าได้รับจ้างมา กับชีวิตคนน่ะเหรอ
ค่าครอบครัวฝรั่งในราคา ห้าพัน บาท เอามา สามคนเลย เพิ่งเปิดไฟเหรอ

นี่นี่นี่ฉันเปิดแล้ว อันนี้อะ เออเออ

จบไปแล้วตอนนี้ก็จับได้แล้วนะฮะเจอศพแล้วค่ะ
เชิญค่ะ สวยมากอะวางให้หมดให้เต็มที่อะ
กึ้งเอ้ย กึ้งเปลี่ยนมาดูหน่อยพี่ตุ๊กพี่นาน้องเออพี่ตุ๊กน้องนาดูเข้าไปอะ
วางเข้าไปซูมซูมเออนี่ตุ๊กนาดูไว้เนี่ยเออ
คนอายุหกสิบต้องกินอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่สิไม่เมา เอาอย่างนี้แองจี้เธอเคย
อันนี้เราก็เป็นเหยื่อธาตุการตลาดอย่างหนึ่งแล้วเหมือนกัน

ฉันไม่เห็นจะเป็นเลย จ้า

แฟนเพจเฟซบุ๊คเหยื่อการตลาดธาตุโปรโมชั่น

เห็นกับว่าเซลล์หรืออะไรก็แล้วแต่ตัวเองต้องต้องต้องไปเลย
นะฮะเขาโพสต์ภาพแล้วข้อความระบุ
หลวงพี่ดอมโทเรตโต้นะฮะ
เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อเป็นผ้ายัน
ติดรถเอาไว้ขับขี่ตามกฎจราจร
ไม่ประมาทจะแคล้วคาดตำรวจ
คืออันนี้เหรียญอะไรเนี่ยดอมโทเรโต
ก็ใช่ Fast and Furious ไงนะฮะเขาบอกว่าถ้าสมมติคุณขับขี่ตามกฎจราจรไม่ประมาท
แค้วคาดตำรวจพกติดตัวไว้
งดอบายมุกขยันทำงานจะมั่งคั่งร่ำรวย

มีคนมาปล่อยสี่สิบนิ้ว เอออ้าวตายแล้ว ไม่เกี่ยว

ไม่เกี่ยวฉันดูแอร์เมสว่ามีคนมาปล่อยนางนางจะซื้อกระเป๋าแอร์เมสหนังจระเข้กูงงง
คือขณะเดียวกันเนี่ยชาวโซเชียลจำนวนมากเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์ดังกล่าว
เป็นจำนวนมากผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับภาพที่ปรากฏในของมงคลเหล่านี้
หรือภาษาไทยเร็วแรงทะลุนรกซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่มีภาคต่อเนื่องยาวนานถึงแปดภาคด้วยกัน
โดยนักแสดงที่ถือว่าเป็นหัวใจของเรื่องนี้คือวินดีเซลนะฮะเขาก็เรียกได้ว่า
แสดงเป็นโดมินิกโทเรโตพอลวอคเกอร์ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะรับบทเป็นไบรอันโอคอนเนอร์
ส่วนเดเวนจอนสันนะฮะหรือเดอะร็อกรับบทเป็นลุคฮอปเนี่ย
นอกจากนี้ยังมีเจสันสเตทัมนะฮะนักแสดง ที่นั่งอยู่ที่นั่ง
ขนระห่ำไปบี้นรก โอ้โห บ้าไปแล้ว
ขนระห่ำไปบี้นรกเพชรฆาตสัญชาติเทอร์โบ
สรุปแล้วทำไมนักแสดงจากภาพยนตร์เหล่านี้ถึงมาเป็นพระอาจารย์ล่ะเธอ
ก็นี่ไง เชื่อว่าว่าอย่างว่า
ที่แบบที่มีคุณที่เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ

เป็นพ่อพอวอคเกอร์ทุกคนมีรัฐธินี่เกิดขึ้นจริงคุณแม่
ก็เหมือนกับตอนนี้ที่เขาแชร์กันรัฐธิซาตานอย่างนี้

เชื่อคุณพ่อพอวอคเกอร์เอาแบบทำเป็นเหรียญทำเป็นยัน
แล้วก็มีคนบูชาบอกว่ามีพลังงานบางอย่างศักดิ์สิทธิ์
ช่วยในการหลบเลี่ยงตำรวจได้ดีมาก
พลังงานศักดิ์สิทธิ์ในการหลบเลี่ยงตำรวจ
ใช่แบบว่าสมมุติว่าสมมุติว่าถ้าเราพกไว้เนี่ยจะไม่เจอด่านตำรวจ
หรือถ้าเจอด่านก็จะผ่านโดยง่ายดาย
วันนี้หนูก็ไปหาข้อมูลว่ามันจริงเหรอเนี่ย ใช่ พอวอเกอร์คุ้มครอง

ก็ทำชั่วกันไม่น่าสิเนี่ย ไม่ นี่ไง ไหนขอดูหน้าสิ นี่ไงพอวอลเกอร์มี
คชัยไม่ติดคุกหลวงพี่ไมเคิลสกอร์ฟิล
เดอะร็อก หลวงพี่เดอะร็อกนี่แข็งแรงไร้โรคาหลวงพี่ หลวงพี่ดอมนะฮะ ร่ำรวยไวๆหลวงพี่ไมเคิลมีโชคชัยไม่ติดคุก เออเวย์นจอห์นสันทอมโทเรโต
ส่วนอีกคนนึงคือเจสันสเตทัมเนี่ยคือเลือกเกิดไม่ได้แต่เป็นคนดีได้
คนนี้ไม่ได้เป็นเด็กวัด เป็นเด็กวัด
วันนี้จาก Transporting ที่เธออ่าน
เหมือนกับคนที่เขาแชร์กันอยู่ตอนนี้อะไรรัฐธิซาตานซาตานจะได้อ่านยัง
แล้วก็เหมือนคล้ายเหมือนเมื่อก่อนมีคุณเชค่ะคุณเชที่ชอบติดหลังรถสิบล้ออะ

ธิ คนละอันกันอย่างนั้น อ๋อเหรอไม่รู้ นั่นแหละคุณแม่ต้องมีต้องต้องมีติดตัว อะไร แล้วก็มีคนเช่าบูชาจริงๆ นี่คือค้าขาย มีคุณแม่เขาเป็นวัตถิเลย ส่งต่อกันแพงมาก
นั่นนะถามจริงใครเป็นคนผลิตวะก็เป็นพวก
หัวหัวคุณแม่แล้วก็แบบว่าศักดิ์สิทธิ์ก็มีช่วงหนึ่งที่แบบอ่า

ใครที่รู้หรือว่าเช่าเหรียญอันนี้แล้วก็บูชาอยู่ยังไง

ใส่กระเป๋ายังคะใส่กระเป๋าอ่านข่าวค่ะ
ไม่ต้องวิตกกันนะแต่คุณขึ้นรถตู้กันไหม?

ขึ้นแต่ไม่ใช่รถตู้โดยสาร
อันนั้นเป็นคนละเรื่องสิแต่อันนี้รถตู้ที่เขาต้องใช้ในชีวิตประจำวันทุกวัน
เช้าเย็นก็จะกลับบ้านจะไปทำงานอะไรอย่างนี้นะ
ตอนนี้เนี่ยก็มีการวิตกกังวลกันแล้วนะฮะว่าในกรุงเทพเขาจะมีมาตรการนี้เกิดขึ้น
เชิดชัยสนั่นศรีสาครรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเนี่ย
ก็เปิดเผยหลังจากที่ได้ประชุมกันแล้ว
ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะเตรียมการมาตราการรองรับ
กรณีรถตู้ โดยสารปรับอากาศร่วม องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ นะคะ
จะหยุดให้บริการ ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้
ซึ่งสืบเนื่องมาจากกลุ่มผู้ประกอบการรถตู้โดยสาร
ได้ขอขยายอายุรถเนี่ยนะคะ ให้บริการจากสิบปีเนี่ยที่จะหมดอายุ
วันที่ สามสิบ กันยายนเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ย

หรือมันเก่าไปแล้วสิบปีเนี่ยพอแล้ว ถูก
ซึ่งกรมและก็คณะกรรมการขนส่งทางบกกลางเนี่ยนะ
กับคณะกรรมการจัดเตรียม ระเบียบ รถโดยสารสาธารณะ
เขามีมติไม่ให้ต่ออายุรถ

ตู้อีกต่อไปนะฮะในห้าปีนี้ก็ไม่ให้
เนื่องจากสภาพรถเนี่ยนะคะโดยมันอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะที่จะมาให้บริการ
ในขณะเดียวกันในระบบประกันภัย
ซึ่งจะไม่รับประกันภัยให้กับผู้รถโดยสารที่มีอายุเกินสิบปี
หากเกิดอุบัติเหตุก็จะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้บริการได้
และหากรถตู้ร่วมบริการหยุดให้บริการในวันที่หนึ่งตุลาคมนะ
กรมเนี่ยก็จะได้ประสานงานร่วมกับขอสมกบริษัทขนส่งจำกัดเนี่ยบ
จัดหารถมาเสริมวิ่งให้บริการในทุกเส้นทางเนี่ยที่รถตู้เนี่ยหยุดวิ่ง
หรือในทางเส้นทางปริ เขาเรียกว่าบริ ปริมณฑล กรุงเทพและปริมณฑล คือคือถ้ามุดส่วนไหนเนี่ยที่มีการหยุดรถตู้นะ
เขาก็จะเอารถพวกรถเสริมเนี่ยเป็นแบบขอสมกรอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปเสริมให้ในจุดต่างๆ อันนั้นนะ
ก็มีจำนวนเป็นทางหมวดสามสิบมาวิ่งเสริม
ล่าสุดเนี่ยมีรถหมวดหนึ่งก่อนนะก็คือรถตู้ที่ให้บริการในกรุงเทพนะ
ปริมณฑลที่หมดอายุในปีนี้เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบสี่คันนะ
ส่วนรถตู้หมวดสองก็คือรถตู้บริการบขศ หมดอายุในให้บริการสามร้อยเจ็ดสิบเก้าคัน
ซึ่งจริงแล้วอันที่หมดอายุเนี่ยนะคะปีนี้มันก็ไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย คันนะ
ซึ่งรถตู้เนี่ยนะที่ทยอยหมดอายุไปแต่ละปีเนี่ยจนถึงปี สองพันห้า
รวมแล้วจริงๆเนี่ยคือ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คัน

ใช่นั้นสำหรับเส้นทางที่รถตู้ให้บริการหมดอายุแล้วก็หยุดวิ่งเนี่ย
อาจจะส่งผลกระทบให้กับผู้โดยสารบ้าง
เนื่องจากเป็นจุดที่เขาเรียกว่าขนส่งคนจากในเมืองไปยังชานเมือง
ว่าบริเวณอนุสาวรีชัยสมรภูมิที่มีรถจำนวนสิบเอ็ดเส้นทางเนี่ย
รวมทั้งหมดเนี่ยสองร้อยหกสิบคันนะ
บริเวณมีนบุรีก็มีรถเนี่ยเจ็ดเส้นทางนะฮะ
หมดอายุไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคัน

ในปีนี้หากที่มีผู้ประกอบการ รถตู้โดยสารที่หมดอายุรีบทำเรื่องกันนะ
เพื่อที่จะขอเปลี่ยนรถตู้เป็นรถตู้คันใหม่
ก็สามารถที่จะให้บริการต่อได้ไปอีกสิบปี

แต่หากในปีหน้าเป็นต้นไป
ผู้ประกอบการเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนรถ
จะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นรถตู้ได้นะ
ต้องเปลี่ยนเป็นรถมินิบัสเท่านั้น

ในกรณีที่มีความกังวลถึงมันไม่ใช่รถโดยสารไง

มันก็เกิดหลังเนี่ยอุบัติเหตุที่เกิดกับรถตู้
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลมันรุนแรงมาก

แต่คนนี้บางคนก็เลยรู้สึกว่า

ง่ายถ้าสมมุติคุณอยู่แถวรังสิต

จุดเริ่มต้นจาก รังสิต มาใน เมืองเนี่ย รถ บัสไม่ไหว

ถ้าในอนาคตโอเคถ้ารถเอ่อ

ถ้าเกิดกังวลถึงแหล่งเงินทุนนะ
เขาก็จะนำมาให้ปรับเปลี่ยนรถ
กรมได้ประสานงานกับธนาคารกรุงไทย จำกัดแล้วอัน แน่

ประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะฮะ
เพื่อที่จะให้แหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ
ให้กับผู้ประกอบการมากู้ยืมใหม่ได้จ้า
โอเคไหมเขาก็ช่วยเหลือหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ
นี่เมื่อกี้นี่คนส่งข้อความมาส่วนใหญ่
ก็จะไปให้ความเห็นเกี่ยวกับข่าวพี่เหมียว
เพราะเดี๋ยวนี้พี่น้องก็ฆ่ากันตาย
แล้วคนก็ยิ่งไปอินกับละครเลือดข้นคนจาง
ไง คุณแม่จะโทรหาคุณหนิงนะปณิตา มันด่าฉันแล้วเธอ ฉันโทรหาธรรมวัฒนะใหญ่เลยมันด่าฉันก็ใหญ่เลย
ไม่แต่คุณไม่ต้องเล่านะ แต่คนที่รู้เยอะอีกคนคือคุณแม่ม้า ประวัติเรื่องนี้เลย บอกเขาเป็นของเขาได้ไง อ๋อเหรอ นี่ไม่โยนให้ฉันไปเพื่อ โยนโยนให้ฉัน
เพื่ออะไรเพื่อ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเธอม้าไหนม้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อ๋อคุณคุณอะไรชื่ออะไรนะ เออ กับคุณแม่ของคุณจินเลยนะ เป็นเพื่อนแม่ของจิน โอ้โหรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ ก็นั่นน่ะเขาช้อปปิ้งทั้งวัน
พี่จิน ชื่ออะไรนะงั้นช่วงหน้าแล้วกัน
ถ้าวัวมีหกขาหมายความว่าอะไร พิการ
วัวพิการหวยให้ได้ไหม ไม่ได้
แต่เขาบอกตั้งแต่มีวัวหกขาในชีวิตเขารวย
รวยมากมีลูกดกมีเงินมีทองไหลมาเทมาเลยล่ะ

คุณแม่คุณแม่กรณีคุณแม่ยังไม่หายนะคะพระเอกเขายังติดใจคุณแม่อยู่นะ
คุณแม่เป็นคนฟันธงคนแรกเป็นรายการแรกที่ฟันธงด้วย
เป็นนางงาม ก็สอนราม เอาก็สอนราม เขาไม่ได้ว่าอะไรเธอเขาบอกเธอเป็นคนน่ารักเป็นน้อง
เออเห็นไหมล่ะอีพวกเสี่ยมอีนรก

ก็เรียกได้ว่าประเดี๋ยวก็ ไปปรับเปลี่ยนใช่ คือรถตู้มันเกิดขึ้นเพราะมันมีช่องว่างอย่างนี้แหละคือรถรถรถโดยสารเนี่ยไม่พอรถเมล์ไม่พอก็เลยเกิดรถตู้ใช่ไหม เกิดมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา เยอะ อืม แม้กระ

แม้กระทั่งในเมืองเวลาที่ลาดพร้าวไปเพลินจงเพลินจิตถนัด
มันมีหมดแล้วเนี่ยยังต้องมีใช้รถตู้อยู่เลยพี่
อยู่ในคาอยู่ซอย ซอยสมคิดก็ใช่ก็ไม่พออย่างหนึ่ง
มันก็ถูกด้วยใช่ไหมถ้าจะเปรียบเทียบ
มันซอกซอนอะพี่มันรถ เออมันก็เข้าไปถึง
ขอสอมันก็ไม่ทันใช่ไหมรถเมเล็กก็ไม่พอ
ก็คือคนไทยไม่ยอมเดินเอาอย่างนี้ดีกว่า
ก็บางทีก็เดินไม่ได้จริงพี่ฝนตกรถน้ำท่วม มันไม่พร้อมที่จะเดินอะเนาะ
อ้าวเราไปกันที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะฮะ
คุณนิมิตโฉมเศษอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ย
เขาได้เลี้ยงวัวพันธ์ไทยสีน้ำตาลอายุประมาณสักสิบปี
แต่ลักษณะพิเศษของวัวตัวนี้คือมีหกขา
มันมีขาอยู่ข้างบนหลังมัน ถูกต้อง คุณพระ
จริงมันจะต้องเกิดมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมนั่นมันท้องหรือเปล่า
มันไม่ได้ท้องมันอาจจะตัวใหญ่เนี่ยแหละนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเลี้ยงไว้โดยปกติเนี่ยเขาก็ใช้เหมือนวัวปกติทั่วไปคือเดินสี่ขาปกตินั่นแหละ
แต่ขางอกเกินออกมาอีกเนี่ยจำนวนสองขาบริเวณหลังคอที่คุณเห็นเนี่ยหนอกหลังคอเนี่ยนะฮะ
แล้วยังเป็นแปลกตรงที่ว่าวัวตัวนี้เป็นวัวที่ฉลาด วัวตัวนี้ฉลาดมากนะแสนรู้เวลาเวลาที่เขาเดินออกไปหาอาหารเนี่ย
เขาจะกลับบ้านเขาเองไม่ต้องต้อนเขากลับบ้านแถมที่สำคัญเนี่ยลูกดกหัวปีท้ายปี
เขาจะเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ซะส่วนใหญ่ส่วนตัวผู้ก็จะเลี้ยงแล้วก็ขายออกไป
ก็พบว่าไอ้เจ้าหกขาเนี่ยเป็นวัวไทยเพศเมียสีน้ำตาล

โดยพบว่าหลังจากที่ได้เลี้ยงเจ้าหกขาเนี่ยนะฮะ
ครอบครัวเนี่ยมีโชคมีราบ นั่นไง
มีลูกหนี้ที่คิดว่าโอเคล่ะบางคนเคยเจอไหม

ไม่คิดว่าคนอย่างเขาจะเอาเงินมาคืนเราได้
ความเป็นอยู่ของครอบครัวเนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย

ซึ่งตนคิดว่าเพราะชุบเลี้ยงวัวตัวนี้แหละ

โดยที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาขอซื้อวัวตัวนี้นะฮะวัวหกขาเนี่ยในราคาหลักแสนแล้วนะ
แต่ตัวเองเนี่ยตัดสินใจไม่ขาย
เพราะรู้สึกว่าตั้งแต่เขามาอยู่เนี่ยชีวิตทุกอย่างมันดีขึ้น
ครอบครัวเนี่ยก็เลี้ยงวัวหกขามาตั้งแต่เด็ก

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแม่โชคราบไม่ขาดสายจริง

ปุ๊บปั๊บรับโชคตลอดเงินทองไหลมาเทมา
เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะเลี้ยงวัวหกขาเนี่ย
จนวันที่เขาตายแหละ อันนี้ก็เป็นความเชื่อกันไป
กุศลของเขาที่จะดูมันคือเหมือนกับเป็นฝาแฝดที่ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมพี่ ใช่
นภาบอกมันแปลกว่ะแองจี้
ออนภาบอกเอ๊ะทำไมมันแปลกๆวะมันแปลกสิคะมันมีหกขา
แต่มันต้องเป็นแบบแฝดนะ ต้องเป็นแฝดเป็นตั้งไข่สองฟองอะเธอว่า ใช่ แฝดที่ไม่สมบูรณ์ก็แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกิด ไม่ใช่พิการไม่ใช่อะไรเป็นแฝดที่ติดกัน
แต่ว่าไม่สมบูรณ์ก็เลยเหลือสองขา
เอามาดูหนุ่มปฏิหารกันดีกว่า เออ ติดอยู่บนแพนะ
เว้งคว้างอยู่กลางทะเลเนี่ยสี่สิบเก้าวัน
กินอะไรอะ ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้กินอะไรอยากรู้ไหมอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

เขาประสบชะตากรรมเนี่ยลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลอย่างเงี้ยนะ อยู่ สี่สิบเก้า วัน
หลังจากที่แพร่จับปลาของเขาถูกกระแสลมกระโชกหนักมาก
ใช่นั้นเนี่ยผู้ประสบเหตุดังกล่าวเนี่ย
ชื่อว่านายอันดีโนเวลอาดิลังอายุ สิบแปด
ทำงานเนี่ยอยู่เขาเรียกว่ากับเรือหาปลา

แพร่อันนี้มันจะอยู่ห่างเกาะสุลาเวสีเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตร
เขามีหน้าที่คอยส่องล่อปลา
โดยมีบริษัทหนึ่งเนี่ยนะจะมาส่งเสบียงให้กับเขาเนี่ยอยู่เป็นประจำ
อาหารน้ำเครื่องนุ่งห่มอะไรก็แล้วแต่
แล้วก็มีเชื้อเพลิงเอาไว้สำหรับหุงต้มให้เป็นระยะ
พร้อมกับรับปลาที่เขาจับเนี่ยนะ เอากลับไป
เขาก็จะเคว้งคว้างคือเขาก็จะมีชีวิตอยู่บนแพร่อย่างนี้ตลอดเวลา
กระทั่งวันที่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ยนะได้เกิดกระแสลมแรงนะ
พัดแพร่หลุดออกจากสมอ
ก็เลยลอยไปเลยแล้วตอนนี้เนี่ยไอ้แพร่อันนี้เนี่ยมันไม่มีเครื่องยนต์
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าบังคับแพร่ได้ควบคุมอะไรไม่ได้
ก็ปล่อยลอยเลยตามเลยไปเรื่อยไปเรื่อยนะ
เสบียงที่มีอยู่เนี่ยมันก็ค่อยล่อยหล่อหมดไป
เขาประทังชีวิตโดยการจับปลา
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยฉีกไอ้ชิ้นส่วนของเศษไม้เนี่ยนะ
บนเรือเนี่ยเอามาก่อทำเป็นไฟ
แล้วก็ย่างกินปลา ปรุงปลาเป็นอาหารโอ้ โห

เขาก็เอาเสื้อเขาเนี่ยจุ่มลงไปในทะเล
เสร็จแล้วก็เหยาะลงมาให้จิบ
ให้มันหยดลงมาให้น้ำจากเสื้อหยดลงมาให้กรองไง
แทนที่มันก็จะได้ดูเค็มน้อยนิดนึงอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เพื่อที่จะคลายความกระหายเท่านั้นเองนะ
เสร็จแล้วเนี่ยในระหว่างที่อยู่กลางทะเลเนี่ยนะ
อีตา อีตาเนี่ยอาลีเนี่ย
เขาก็เห็นเรือเนี่ยนะผ่านไปมาเนี่ย
ทั้งหมดประมาณสิบลำเป็นเรือใหญ่
เขาก็พยายามที่จะส่งทรายสัญญาณบอกให้ช่วยด้วย
แต่ทั้งหมดไม่มีเห็นเขาเลย
จนกระทั่งวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
นี่ปลาเข้าไปสี่สิบเก้าวันแล้วนะ มัน

เธอใช่ไหมลอยไปถึงกวม

เออจากอินโดเนี่ยไปถึงเกาะกวม โอ้โหไกลนะพี่ อยู่
อยู่เขาก็ส่งสัญญาณวิทยุฉุกเฉินออกไป
คือในแพร่เขาก็จะมีการติดต่อได้

โชคดีมากเลยลูกเรือเนี่ยสามารถจับสัญญาณของอิตานีเนี่ยได้
ก็เลยช่วยเหลือในอันหลีขึ้นมาบนเรือ
หลังจากนั้นเนี่ยเรือลำนี้เนี่ยมันก็จะบินไปมันก็มันจะบิน มันก็จะลอยไปขึ้นฝั่งที่ไหนรู้ป่ะ

ไปไว้ที่ประเทศญี่ปุ่น
เอาขึ้นเรือขึ้นฝั่งไปตรงนั้น
เสร็จแล้วก็นั่งเครื่องเนี่ยนะ
กลับมาก ลับมาที่อินโด

ใช่ใช่ก็ทำเป็นบ้าน ก็คือบ้านนั่นแหละ

ไปพักที่ญี่ปุ่นสองวันเพราะดูสิผอมมากเลย

พอมีไม่ไหวกินนี่กินซาซิมิเอา อายุ

ทนาสาธุดวงดีมีบุญ
มีนะโชคดีนะสี่สิบเก้าวันนะ

ดังนั้นมีสองอย่างนะถ้าอยากจะผอม

เดียวก็กลับมาอ้วนพี่เพราะมันไม่ได้ผอมแบบธรรมชาติ

โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับระบุว่าหลังจากไปวัด

ในเหตุการณ์นี้เขาอธิบายว่า

พระสงฆ์ที่วัดไม่ได้ฉันอาหารที่คุณยายเตรียมไป
กลับมาถึงบ้านคุณยายพยายามเปิดเปิดด้วยมือไม่ออก
เครื่องเลยเครื่องลงบนพื้น
แล้วก็ใช้มีดออกมางัดในที่สุดก็งัดได้คิดดูนะฮะ

เพราะว่ามันไม่ออกทั้งทุ่มทั้งอะไรไม่ออก
โมโหแค่ไหนมันก็ไม่ออกไปเอามีดพระมางัดนะคะในสุดก็ออก
พองัดออกมาก็ปรากฏว่าอาหารก็กระจัดกระจายเต็มพื้นป่า

เหตุเกิดก็เพราะว่าคุณยายเนี่ยเอาของไปถวายพระในการทำบุญ
พอพระไม่สามารถจะฉันอาหารได้จึงทำให้คุณยายเสียใจ

ซึ่งตรงกับวันรับตายายอันเป็นประเพณีบุญ

ค่ะเธอโกรธเพราะว่าคือคงจะเป็นแกงที่ร้อนไง
มดดำพี่ม้าแล้วก็พอปิดฝามันดู ดูเป็น แรงกดดัน แรงกดอากาศก็เป็นสุญญากาศ

งัดเนี่ยพี่พอมันมีอากาศเข้าไปมันก็จะฟูขึ้นมาค่ะ
ไม่ต้องแช่อะไรเลยใช้เวลาแป๊บนึงมันไม่ได้ดูด
ปรากฏคุณยายคงแกคงตื่นมาทำกับข้าวแต่เช้า

จริงแล้วก็พระก็ไม่ได้ฉันบุญก็ไม่ได้ทำ

ไม่รู้ เขาบอกว่าเป็นแกงปลาแกงปลา

แต่ที่แน่ตอนนี้คุณยายอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
พอเท่าไหร่ก็ยังไม่ออกไม่ใช่ว่าจะออกง่ายนะท่านผู้ชม

แกอุตส่าห์แบบ ตื่นแต่เช้า ตั้งใจมา
แต่ยายก็ไม่น่าใจร้อนอะ

ยายไม่น่าใจร้อนนะ
อันนี้คือลูกหลานคงตลกลูกหลานคงถ่ายเล่น
แกคงมากลับมาที่แบบเป็นอะไรวะทำไมเปิดปิด
เครื่องแล้วยังไม่ออกก็เลยงัดตอนหลังนี้ยิ้มแล้ว

มาโพสต์ให้ดูดูยายฉันสิ

ก็คือเขาก็บอกว่ามีเหตุเนี่ยมีเรื่องที่เหมือนกับครอบครัวนั้นนี้อยู่
เขาก็พูดถึงครอบครัวธรรมวัฒนะเลยล่ะ

เนี่ยเขาชอบพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวพอเวลาเขาท้วงติงมา

ปรากฏว่าคนที่ตอนนี้คนที่คนไปจับตามองมากที่สุดสองสะพ้ายที่ไปได้กับธรรมวัฒนะหนึ่ง นุ้ยสุจิรา ตรงกับใคร

เป็นลูกสะพ้ายของอาจารย์มา ริกา อาจารย์อ่า
อีกคนนึงก็คือหนิงปณิตา
ซึ่งเวลาที่จะดูละครเรื่องนี้ให้สนุก

ครอบครัวได้ดูละครอ้ำพัชราภาป่วยเป็นอะไรวะ
นั่งตอบก่อน ต้องตอบเรื่องอ้ำป่วยก่อน
คุณไอ้อ้ำเป็นอะไรเข้าโรงพยาบาลกินอาหารเป็นพิษเหรอ นางเป็นอะไรเหมือนแบบ เพิ่งไม่นางออกจากโรงพยาบาลมาถึงจะออก เพิ่งทำบุญบ้านเนี่ยนะ ก็เห็นทุกคนมาส่งดอกไม้ไปเต็มแล้วก็ถามพี่อ้ำเป็นอะไรนางก็ไม่ตอบ นางก็เหมือนแบบว่าเป็นเหมือนเป็น
ผื่นแดงขึ้นไปแพ้อะไรมาอย่างเงี้ยเขาบอกคุณ คุณคุณคุณ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไซส์คุณไอ้อ้ำไม่ค่อย คุณไอ้อ้ำก็วันนั้นอะคืออยู่ดีเป็นอะไรคือเหมือนแพ้อาหาร ไปอัพ ไปอัพไซส์
เป็นพิษหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้เอ็นแบบผื่นแดงขึ้นตามตัวหนิงหนิงแล้วทำไมหนิงไม่เลี้ยงลูกไปนะเฝ้าอ้ำพัชราภาที่โรงพยาบาลด้วยนะ
ไม่สบายวันก่อนหน้าที่จะเข้าโรงพยาบาลคือก็ไม่สบายปกติ
เขาเป็นไข้หวัดปกติเพื่อนจะเป็นคนแข็งแรงแต่เวลาไม่สบายก็ก็จะดูเหนื่อยตอนแรกก็คิดว่าแพ้ยาแต่อีกวันหนึ่งหมอวินิจฉัยแล้ววันนั้นเราไม่ได้อยู่ด้วยก็เลยพูดไม่ได้เต็มปากว่านางเป็นอะไรแต่ตอนนี้นางหาย
เอามาจากตระกูลนี้ตระกูลนั้นตระกูลธรรมวัฒนะหรือเปล่าซึ่ง
คุณยงเขาเคยพูดว่ามันไม่ใช่เขาโครงเนี่ยเอามาจากหลายที่เอามาจากหลายข่าว
หรือมาผัวพันคุณจินเขาไม่ใช่คนในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้น

เอาใจคนที่ชอบถ่ายภาพสวยไม่ง้อแอป นี่เราอยู่ตรงหน้าเราแล้ว เอ ไอ
มี่ Mi เอ สอง Lite ครับหนึ่งใน Next G Smartphone จาก เอ ไอ เอส ดีไซน์เนี่ยสวยโดนใจสุดเลยล่ะ ก็รุ่นนี้เรื่องประสิทธิภาพไม่เป็นไม่แพ้ใครนะคะ เอ ไอ เอส เสี่ยวหมี่หมี่ เอ สอง Lite มาพร้อมกับประสิทธิภาพที่เหนือกว่าแรงเร็วสุดเมื่ออยู่บนเครื่องเครือข่าย เอ ไอ เอส Next G ค่ะก็เป็นสมาร์ทโฟ
เถียรสุดๆ ถ่ายภาพได้สวยโดยที่ไม่ต้องงอแอป ด้วยกล้องคุณภาพระดับ High End จ้ะ ราคาพิเศษคุณค่ะ

เฉพาะที่ เอ ไอ เอส ที่เดียวเท่านั้นถึง สามสิบ กันยายนนี้ที่ เอ ไอ เอส Shop และร้านเทเลวิสทั่วประเทศ
ศ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ที ดอท ที เอช สแลช เอ ไอ เอส ขีดเสี่ยวหมี่ World Wide Web เนี่ยเนี่ยฮะอ่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยขึ้นไปแล้วอ้าวขึ้นแล้วเราไม่ต้องแล้วโอเค นี่เนาะ ราคาที่ทุกคนตับจับต้องกันได้ด้วยเข้าไป
ดูกันนะฮะสำหรับ เอ ไอ เอส นี้ อยากได้กันหลายคนนะเขาคิดว่า
เราพวกเราสามคนเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยได้ราคาพิเศษกว่านี้ไม่ต้องแล้วค่ะอันนี้ราคา พิเศษแล้ว มีคนมาถามฉันว่าได้พิเศษอีกไหมฉันซื้อให้เลยไหม จริง มันราคาพิเศษแล้ว เอางี้เอาไปฟรีเลยดีกว่า นี่ยายหยวนดูทุกวันยังอยากจะได้อยู่เลยเนี่ย

แต่งตัวชุดไทยสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวก็คงจะมีรูปให้ดูกันเลยทีเดียว
นางก็เป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้ค่ะ
เป็นชื่อไทยก็ชื่อว่า
เพื่อนฉันฝันสลาย
ก็เรียกได้ว่าได้มีโอกาสนำหนังไปต่างแดนกันเลยทีเดียว
ตั๊กบงกฎเนี่ยเดินทางไปงานเทศกาลภาพยนตร์
ชอบเวลาพูดภาษาอังกฤษแล้วเสียงจะเหิน

แม้กระทั่งรองเท้ายังเอาผ้าไหมมาตัดเลย

ก็ต้องบอกว่านางก็ไปร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์

ไม่ใส่ก็นางบอกให้เอาไปเอาไง อันนี้ไปโชว์ในฐานะตัวแทน
ชุดดีออก็นางบอกให้ไปเอาที่บ้านนาง

เอาชุดเดี๋ยวอธิบายให้ฟังชุดนิดหนึ่งดีไหม สวย

ผ้าไหมนะฮะลายตุ้มบายสี
ลายนี้นะคะมีความหมายถึงการเรียกขวัญ
หรือว่าการสู่ขวัญของชาวอีสานนะ
ผ้าไหมไทยเนี่ยนะฮะทอมือสำหรับการเข้าร่วมงานทานดินเนอร์นะฮะ
กับการพบปะสื่อของภาพยนตร์ต่างนี่แหละค่ะ
ที่เมืองชิคาโกนะคะ
แล้วก็เลือกผ้าไหมแล้ว

ทำด้วยผ้าเดียวกันเอาไปทำกับรองเท้า

มีกระเป๋าของแม่จากร้านเมืองใหม่ด้วย
ก็พร้อมความภาคภูมิใจนะ

เอาแล้วเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่นางซื้อไว้เอาไปทำอะไรเนาะ

เขาก็ต้องเอาผ้าไทยไง งานระดับโลก

แล้วก็เอารุ่นมานี่ที่ใช้ผ้าไทยทำสิ

แต่ขอโทษเข้าประมูลไปหมดแล้ว
คงไม่ทันหรอก เออคงไม่ทันหรอกว่ะ

ก็พูดอยู่นั่นว่าจะเอาแบรนด์เนมแบรนด์เนมแบรนด์เนม

เขาทำทั้งหมดเนี่ยประมาณสักสิบไอเทม

เช่นมานี่ทำชุดนี้

ผ้าทอมือผ้า
ลายผ้าแพรวาทั้งหมด

ทุ่มสิบนาทีเนี่ยกลับมาอีกทีนึง

ทุกวันก็ยังหน้าตาดีอยู่เมื่อก่อน

อยู่ดีวันหนึ่งผู้หญิงเช็คจากเฟซบุ๊ก

ผู้หญิงไปด้วยชีวิตเปลี่ยน
เมื่อแค่ชนเหล้ากับผู้หญิง

โดนของอะเด โดนของเหรอผู้หญิงทำของ พี่จะ
เด็กวัยรุ่นทุกแล้วก็เป็นเด็กมหาลัยที่เรียนอยู่แถวนี้ด้วยนะฮะ
จากเด็กหล่อบอกว่าพี่มดวันนี้ผม

ค่นั้นเองแล้วเป็นรักในวัยเรียนด้วยเราก็เคยโดนของ

นั่นโดน ตอนนี้ก็ของ
โดนของเมื่อวานไปเจอเฮียชิวมาไง อันนั้นไม่มีของอันนั้นไม่มีของ ไม่เอา พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับ
ข่าวใส่ไข่ไปกันก่อนนะฮะ สวัสดีค่ะ